ค่ะบ้านไหนที่มีลูกเล็กก็ต้องระวัง

อยู่ใกล้ถนนก็กลัวว่าจะวิ่งออกไปถนนแล้วเจอรถ
อยู่ใกล้คลองก็กลัวว่าจะตกน้ำ

แล้วน้องวิ่งลงไปสุดท้ายน้องตกลงไปในคลอง
น้องจมน้ำแล้วดูวินาทีที่ไปงมเจอร่างน้องค่ะ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาลูกมาให้ผม
โอ้โห หัวอกคนเป็นพ่อเหมือนกับหัวใจของพ่อถูกควักออกมาแล้วฉีกเป็นเสี่ยงเลย
ลูกสาวจมน้ำอยู่ในคลองแล้วนี่ค่ะวินาทีที่ เจอร่างน้องเอาลูกมาให้ผมหน่อย
พ่อเนี่ยตีอกชกหัวตัวเองร้องไห้ปริ่มใจจะขาดค่ะ
นี่ตอนที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะชุดประดาน้ำเนี่ยงมแล้วเจอร่างลูกสาวอยู่ในคลองบางนาเพ็ง
อยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมก่อนที่จะลงไปงมเนี่ยนะ
ยกมือไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โยนเหรียญอันนี้ตามความเชื่อนะคะเหมือนกับ
ขอซื้อที่ซื้อทางนี่นี่จังหวะโยนเหรียญ

น้ำน่ะสูงประมาณสักเมตรหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่โอ้เมตรหนึ่งเหรอสบาย
แต่นี่เด็กสองขวบเมตรหนึ่งคือร้อยเซน
เด็กสองขวบเขายังสูงไม่ถึงร้อยเซนด้วยซ้ำอะ
แล้วพองมไปเจอร่างน้อง
ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะแต่ตอนเจอร่างน้องเนี่ยนะพ่อ พ่อของน้องอลิสวัยสองขวบเนี่ยร้องห่มร้องไห้นี่คือตอนช่วงประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วคุณพ่ออาทิตย์เล่าให้ฟังว่าพ่อมีลูกสามคน
น้องอลิสวัยสองขวบเป็นลูกสาวคนกลาง
แล้วก่อนเกิดเหตุทุกคนอยู่ในบ้านนะ
ภรรยาก็กำลังให้นมลูกคนเล็กอยู่
ส่วนตัวคุณพ่ออาทิตย์เองปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ
แล้วพี่คนโตวัยสิบเอ็ดก็วิ่งเล่นอยู่น้องอลิสก็วิ่งเล่นอยู่
ทีนี้ตอนที่ออกมาจากห้องน้ำพ่อแบบอ้าวอลิสอลิสไปไหนลูก
ตะโกนหาทั่วบ้านหาไม่เจอ
ก็คิดว่าเอ๊ะอลิสน่าจะมุดออกประตูหลังบ้านแล้วพลัดตกคลองหรือเปล่าเลย
รีบแจ้งกู้ภัยให้รีบมาหานะคะ
แล้วระหว่างนั้นน่ะนะโอ้โห พองมมาเจอร่างน้องแล้ว
พ่อกับแม่โผล่เข้ากอดร่างไร้วิญญาณของน้องอลิสแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
พ่อนะนำร่างของน้องกลับเข้าไปในบ้านไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เอาร่างลูกไป
คือพ่อยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
เอาลูกมาให้ผมเอาลูกมาให้ผมแบบนี้
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นสิบนาทีเลยนะ
กว่าพ่อจะยอมมอบร่างลูกสาวให้นำไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เตือนภัยกันด้วย
ช่วงนี้บางทีเด็กปิดเทอม

ยิ่งเด็กสองขวบปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลยค่ะ อืมค่ะ